ไปเที่ยวทัวร์เราก็ไปกับรถบัสของทัวร์เขาใช่ไหมฮะ

แล้วเวลาถึงสถานที่ท่องเที่ยวเราก็เฮลาโลลงจากรถไปกันหมด

ไก๊ก็บอกว่าอะไรไม่จำเป็นก็ไว้บนรถไปก่อนนะคะ
จะได้เที่ยวสะดวกเดินสบายตัว
เดี๋ยวเราจะมีคนขับรถดูแลให้ซึ่งส่วนใหญ่คนขับรถเขาก็จะอยู่ประจำรถอยู่แล้ว
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คนขับรถดูเขาคือดูแลความปลอดภัยในทรัพย์สินของลูกทัวร์ให้

แต่ว่าคราวนี้เกิดเหตุครับคนขับรถทัวร์ที่นำกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนเนี่ย
ก่อเหตุขโมยของของลูกทัวร์ซะเองเลยบนรถบัสนี่แหละฮะ
โอ้แล้วทำอยู่คนเดียวด้วยนะ สบายๆด้วยนะเออ
ใช่ครับตำรวจท่องเที่ยวจับกลุ่มตัวนายธนยศบัวทองคนขับรถทัวร์นำเที่ยวชาวจีน
เป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนในข้อหารักทรัพย์
โดยเขาก่อเหตุขโมยเงินนักท่องเที่ยวขณะที่นักท่องเที่ยวลงไปทานอาหารกลางวันกัน
โดยเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับตำรวจท่องเที่ยวท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับแจ้งจากไกด์ทัวร์
บอกว่าขณะที่พานักท่องเที่ยวไปทานอาหารที่ร้านอาหารซิลพาเลสซอยลาดกระบัง ห้าสิบส
ก็ลงจากรถกันไปหมดนะนะโอ้ทานอาหารกันอย่างอร่อยนะครับ
แล้วก็มีคนขับรถเขาจะคอยเฝ้าอยู่ในรถใช่ไหมครับ
ปรากฏว่านี่แหละครับเขากำลังขโมยของของลูกทัวร์
ทัวร์ทุกคนพอขึ้นรถได้ก็รีบไปเลยนะครับ
ไปดูทรัพย์สินของตัวเองไปดูกระเป๋าตัวเอง

ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเงินหายไปรวมห้าคน
เป็นเงินทั้งหมด ห้าพันแปดร้อย หยวน
ทีนี้แหละครับทั้งไกด์ทั้งลูกทัวร์เอง
ก็ประสานตำรวจสพบังเสาทงจังหวัดสมุทรประการ
เข้าจับกลุ่มนายธนยศพร้อมกับยึดของกลาง
คืนให้กับลูกทัวร์ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่
สถานีตำรวจท่องเที่ยวท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ถือว่าเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียง
นายธนยศรับสาภาพนะครับว่าได้ขโมยเงินจากกระเป๋าสัมภาระ
นักท่องเที่ยวจริงทั้งห้าคนเลยฮะ
ทำเป็นครั้งแรกเพราะว่าติดยาไอซ์
เงินเดือนไม่พอซื้อยาไอซ์มาเสพ

อาศัยจังหวะนักท่องเที่ยวลงไปกินข้าว
ก็ขอทำทีทำท่าว่าเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดบนรถซะหน่อย
แล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการบรื้อค้นหาเงินสด
กระเป๋าของนักท่องเที่ยวที่ทิ้งไว้บนรถ
แต่ว่าเพราะเอิญนักท่องเที่ยวขึ้นมาพบซิก่อน

พร้อมนำตัวมาดำเนินคดีที่สพบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการต่อไป
และที่สำคัญก็ต้องตรวจสอบต่อเรื่องของยาเสพติด
รวมถึงผู้ประกอบการที่อนุญาตให้ผู้ขับรถ
ที่อาจจะเสพยาเสพติดมาขับ